อาจจะเล่าว่าเป็นอุบัติเหตุรถเกิดอุบัติเหตุธรรมดาแต่ดูไปดูมาไม่น่าจะใช่แล้วค่ะคือรถคันนี้เขามากันสามคนแล้วมาแบบเร็วเลยนะคุณผู้ชมเสียหลักพุ่งข้ามเลนแล้วดูสภาพใช่ไปชนกับรถบัตรรับส่งพนักงานมันไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาเพราะอะไรล่ะไปดูในรถเนี่ยเจอเป็นอาวุธปืนสงครามหลายกระบอกเลยแล้วก็

คนขับเสียชีวิตนะร้องไห้กันระงมเลยนอกจากนี้ก็ยังมีคนเจ็บฝั่งรถบัสรับส่งพนักงานอีกเจ็ดรายนะคะ
งั้นแปลว่าอะไรตอนนี้เนี่ย กระบะตายสองรถบัสตายหนึ่งรวมแล้วเนี่ยเป็นสามส่วนคนเจ็บเนี่ยถ้านับทั้งสองคันนะ
กลายเป็นคนเจ็บแปดรายจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยฝั่งรถบัสก็ขับมาตามปกติเลยค่ะแล้วก็จอดรับส่งพนักงานตามจุดต่างๆที่เขากำหนดไว้
เพราะว่ารถบัสรับส่งพนักงานคันนี้มุ่งหน้าจะไปอำเภอเมืองลพบุรี ส่วนกระบะเขามุ่งหน้าทางเข้าโคกสำโรงเขาขับมาเร็วค่ะกระบะอะ กระบะ
เสียหลักข้ามเลนแล้วมาชนกับรถบัสโอ้โหเสียงโครมดังสนั่นหวั่นไหวไปหมดเลยแต่ เมื่อสักครู่ที่ดิฉันบอกว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาเพราะอะไรล่ะไปเจอปืนสงคราม
ตอนนี้ส่งตัวไปโรงพยาบาลแล้วไปเจอยาบ้า

เม็ดยาไอซ์อีกสี่ถุงเงินสดอีกจำนวนนึง
โอ้โหกระบะคันนี้นี่ทั้งอาวุธสงครามทั้งยาเสพติด
เรื่องนี้เนี่ยทางตำรวจที่สพโคกสำโรงเนี่ย
คิดว่าทั้งหมดที่มากับรถกระบะน่าจะเป็นแก๊งค้ายา
แล้วคงเป็นแก๊งสำคัญด้วยถึงขั้นมีอาวุธปืนสงครามเอาไว้
เผื่อเจอเจ้าหน้าที่อาจจะต่อสู้กับเจ้าหน้าที่หรือเปล่า

ในการลำเลียงพวกสิ่งของผิดกฎหมายก็จะไปส่งยานั่นแหละ
แต่สงสัยคงไม่ชินกับเส้นทางมั้งคะ
ขับมาเร็วด้วยก็เลยเสียหลักหลุดโค้ง
แล้วก็ไปชนกับรถบัสรับส่งพนักงาน
ตอนนี้ต้องขยายผลต่อนะกับแก๊งค้ายา
ต่อให้ในรถกระบะมากัน๓ใช่ไหมตายไปแล้วสอง
อีกหนึ่งคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนี่แหละ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปสอบปากคำ
หลังจากที่เขาอาการดีขึ้นเพื่อเค้นสอบและขยายผลต่อไปนะคะ
โอ้โหนี่กลายเป็นว่าแก๊งค้ายามาสิ้นฤทธิ์จากรถบัสเลยนะ
ใช่ เพราะชนเข้ากับรถบัสนะฮะ